คุณผู้ชมลองดูกันหน่อยเหตุระทึกกลางดึกนะคะ
ลองถามดูว่าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง
อยู่มีผู้ชายไม่ใส่เสื้อด้วยปีนประตูบ้านเราแล้วเขย่าอย่างนี้

เจ้าของบ้านบอกโทรแจ้งตำรวจสิโทรแล้ว
ตำรวจอยู่ไหนอะ ตำรวจไม่มา อ้าว
คลิปนี้ถูกโพสต์อยู่ในติ๊กต๊อกนะคะ
นี่ประตูบ้านหรือเซียมซี

เออเจ้าของบ้านนี่เขาบอกบ้านเขาอยู่ที่มหาสารคาม
เอาวงจรปิดมาโพสต์บอกอันตรายมาก
ตรวจสอบล็อกบ้านเพื่อความปลอดภัยกันทุกคนนะ
แจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกกำลังออกมา
รอจนเช้ายังไม่เห็นเลย
ลงพื้นที่ไปดูนะคะบ้านเนี่ยอยู่ติดถนนเส้นบ้านวังยาว

ไปเจอเจ้าของบ้านคุณอังคณาเธออายุหกสิบสองปี
บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เองนะคะ

ลูกสาวได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านลั่นดังมาก
ลงไปดูก็เห็นคนร้ายอยู่สภาพนี้
ใส่กางเกงสีครีมไม่ใส่เสื้อไม่ใส่รองเท้า
เขย่าประตูแล้วพยายามจะเปิดประตูหน้าบ้าน
พอเปิดไฟโรงรถส่งสัญญาณ
ก็ไม่ได้กลัวเลยนะยังคงเขย่าจะเปิดประตูต่อ
รอบแรกบอกจะส่งสายตรวจมาก็ไม่มา

เธอเลยต้องโทรแจ้งตำรวจเป็นรอบสอง
ตำรวจบอกว่า หลบไปอยู่ในบ้านรอก่อน

โทรหาตำรวจประมาณสัก
ทุ่มกว่าแล้วประมาณสักสิบนาที

ตอนนี้คนมาคนร้ายเข้าบ้านแล้ว

มาแล้วกำลังมากำลังมา

ก็ยืนรออยู่ว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะโทรมา

มันน่าจะมาหาแล้วเราโทรไปหาไปนะน่าจะมาดูด้วย

คิดว่าเขาคงเมายาอะไรพวกนี้นะคะ

ที่มาโพสต์เพราะอยากให้ตำรวจสพเมือง
หาสารคามเนี่ยได้เห็นหน่อย

คือสรุปที่บอกกำลังมากำลังมาก็คือไม่มา

รอจนเช้าอะ เข้าเข้าไปในบ้าน นี่คือมันเข้าบ้านเลย มีปืนมีดทำร้าย

เข้าไปในบ้านอยู่กันห้าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้น

คือตอนนี้เขาอยู่กันแบบไม่เป็นสุขเลย

อาจจะต้องออกมาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนแล้วนะ

โดยเฉพาะการที่เดี๋ยวมากำลังมากำลังมา
รอหน่อยเนี่ยแล้วคุณไม่ได้มาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วบอกให้จะโทรมาหาก็ไม่โทรมาด้วย